ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นคลิปปะทะคารมกันอย่างดุเดือดเลยนะคะ
ระหว่างลูกชายนายกอบตสะพ้ายซึ่งถูกไปบุกไปทวงหนี้
แล้วก็ไปขู่อาฆาตจนอีกฝ่ายนึงเนี่ย
ต้องเข้าไปแจ้งความเพราะกลัวจะไม่ปลอดภัยค่ะ

แล้วทำเอาพี่เบนโพสต์ด่ามูลเนี่ย
ใช้หนี้ให้มัน มันจะโพสต์ด่าฉันนี่มันเขาไม่

เพราะพี่พี่ไม่รู้เรื่องแล้วคันนี้
พี่มารับ พี่มารับฟังแล้วแล้วมาด่าพี่
เออแต่มึงกินมึงใช้ด้วยกัน

พี่เบนฟังนะว่า พี่เสียหายแต่โมนี่เสียเงิน มาด่าพี่เสียหาย

ไม่ได้อยากมาเหยียบเลย เงินครึ่งล้าน
เออค่อยค่อยพี่ค่อย กูหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง
อ่าเนี่ยค่ะในคลิปนี้จะมีตัวละครอยู่สามคน เป็นไรอยาก ตายปะล่ะ
นะคะนุษย์หรือว่านางสาวการทิตา
กู้เงินนะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยกู้เงิน
จากนางสาววินิดาหรือว่านางสาวโม
ซึ่งเป็นลูกสะพ้ายนายกอบตในพื้นที่

จำนวน สี่แสนสี่หมื่น บาท
บาทจ่ายดอกเบี้ยเป็นรายวันร้อยละยี่สิบต่อสัปดาห์

แต่มีสลิปการโอนเงินต่อสัปดาห์นะคะ

เงินต้นเนี่ยไม่ลดที่ส่งเป็นเฉพาะดอกเบี้ย

มีการโพสต์ต่อว่าเธอในเฟซบุ๊กด้วย

ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจก็เลยเนี่ยค่ะขับรถมาหาที่บ้าน
ขับพุ่งเข้ามาเหมือนจะเข้าชนนะคะ
เธอก็เลยวิ่งหนีเข้าไปนั่งในรถยนต์
อีกฝ่ายหนึ่งก็อย่างในคลิปเลยค่ะตามเข้าไปต่อว่า
ซึ่งตลอดเวลาก็มีนายนบพลหรือว่าในเบ้น
สามีของเธอเข้ามาพยายามจะห้าม
หลังเกิดเหตุทั้งสองคนนี้เข้าไปแจ้งความนะคะ
เพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย
แล้วก็บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
นายเต้นะคะนายเต้ซึ่งเป็นสามีของอีกฝ่ายนึงเนี่ย
เคยตกเป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี หกสาม
ไลฟ์สดแล้วให้ผู้หญิงกราบเท้าครั้งหนึ่ง
ครั้งที่สองก็ไปดักทำร้ายผู้หญิงที่หน้าโรงงานนะคะ
ครั้งที่สามเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนในเต้กับผู้เสียหาย
หลังจากสารนัดไกล่เกลี่ยคดีตอนออกจากศาล
ก็ขับรถปาดหน้าผู้เสียหายแล้วมีการชักปืนข่มขู่
อันนี้คือ ประวัติ นะคะ ที่เคยตก เป็นข่าว นะคะ สี ดำนะคุณ ผู้ชม ถ้าลด สีดำ ถ้าลด เจ็ดส
ซึ่งเรื่องนี้ล่าสุดค่ะสพศรีมหาโพธิ
ได้ให้ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองรายคือ
นางสาวโมกับนายเต้เนี่ยสองสามีภรรยามารับทราบข้อกล่าวหา
บุกรุกในเวลากลางคืนและขู่ให้ตกใจกลัวค่ะ
ผู้สื่อข่าวบอกก็แอบผู้สื่อข่าวแล้วเดินเข้าไปพบกับตำรวจนะคะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าตอนที่กำลังจะพิมพ์ลายนิ้วมือ
ทีมข่าวก็สอบถามในเต้ว่ามีข้อมูลอะไรจะชี้แจงหรือเปล่า
แต่ก็ได้รับการตอบรับเป็นการด่าทอและห้ามบันทึกภาพค่ะ
พนักงานสอบสวนได้ให้ทั้งสองคนประกันตัวในชั้นสอบสวนนะคะ
ซึ่งก็มีการใช้ตำแหน่งหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านสองคนมาประกันตัวนะคะ
คุณนุษย์ผู้เสียหายบอกว่าต้องการยื่นฟ้องต่อสาร
เพื่อคัดค้านการประกันตัวทั้งสองรายนะคะ
เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยและยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ